เดินหน้าในการคลี่คลายคดีฆ่าโบกปูนฝังดินที่ป่าชุมชนที่โชคชัยโคราชอยู่นะฮะ
ชายหญิงสองคนผู้หญิงนี่มีรอยสักอยู่ห้าจุดตามร่างกาย
ล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
บอกว่าตอนนี้ข้อมูลที่ได้จากแพทย์ชนสูตรเนี่ยพบว่าผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ชาย
มีลักษณะพันธุกรรมโครงกระดูกและรูปร่างเนี่ยนะฮะไม่ใช่ชาวเอเชียอย่างแน่นอน
แนวทางการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลผู้เสียชีวิตทั้งสอง
เดี๋ยวจะใช้วิธีทางนิติวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์ทราบนะครับ
คาดว่าใช้เวลาอีกสักสองวัน ผู้หญิงเนี่ย เป็นคนไทยนี่แหละ
แต่ไม่ใช่คนในพื้นที่นครราชศรีมานะครับแต่น่าจะเป็นคนทางภาคอีสาน
แล้วก็ไปได้ข้อมูลสำคัญนะครับว่าในระยะเวลาประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะฮะ
ผู้เสียชีวิตทั้งสองนะครับที่ถูกฝังอยู่ด้วยกัน
มีคนเห็นเคยไปติดต่อหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งในพื้นที่นครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่กำลังขยายผลอยู่นะครับตอนนี้มีข้อมูลแล้วซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
และเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีรองพบตรบอกนะฮะ
เดี๋ยวจะสามารถบอกได้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
จะได้ขยายผลต่อไปได้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
รอยสักที่พบบนศพของผู้หญิงห้าจุด
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีทั้งการศักดิ์และการเพ้นนะครับ
กำลังตรวจสอบอย่างละเอียดแต่เบื้องต้นไม่ใช่ร้านศักดิ์
ที่อยู่ในพื้นที่โคราช แล้วตอนนี้มีกลุ่มผู้ต้องสงสัยบ้างแล้วนะครับ
มีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้
เดี๋ยวจะส่งผลเสียต่อรูปคดี
ช่วงบ่ายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ชุดสืบสวน ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
วันนี้เรียกได้ว่าปูพรมเดินแบบหน้ากระดานเลยนะฮะ
เพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมนะ โดยเฉพาะพวกเสื้อกระเป๋า
หรือสิ่งที่คาดว่าคนร้ายจะเอาของผู้ตายทั้งสองไปฝังดินเอาไว้
เพื่อทำลายหลักฐานก็จะหาในรัศมีห้าร้อยเมตร
หลุมฝังศพที่เจอ เพราะว่าศพที่เจอนี่คือเปลือยใช่ไหม
เปลือยทั้งคู่เลยนะ นั่นเท่ากับว่า มันก็ต้องมีพวกเสื้อผ้า
แต่จะอยู่ที่ไหนเท่านั้นเองนี่นะฮะ ก่อนหน้านี้เคยไปเจอพวกเศษ
ปูนจำนวนนึงนะครับ ถูกทิ้งไว้ห่างจากจุดเจอศพราวห้าสิบเมตร
ก็เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยคงเอาปงเอาปูนที่เป็นปูนสำเร็จรูปเนี่ย
มาผสมตรงนี้นี่แหละนี่แถวนี้นี่แหละนี่นะฮะ
อ่าปูนที่ใช้ไม่หมดเนี่ยก็ถูกทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ
ส่วนการค้นหาวันนี้เนี่ย เท่าที่มีข้อมูลก็คือไปเจอคราบเลือดจางๆ สามสี่ จุดนะฮะ
แต่ยังไม่แน่ใจว่าใช่เลือดหรือเปล่าหรือว่าเป็นเลือดแต่ว่าถูกฝนเนี่ยชะล้าง
เนื่องจากสภาพศพคาดว่าจะถูกฝังมาเนี่ยอย่างน้อยก็ สามสี่ สัปดาห์
นี่นะฮะ เป็นป่าชุมชนที่ชาวบ้านมาเก็บเห็ดแล้วก็มาเจอพอดีนะครับ
คดีนี้นะครับเจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลหลักฐานสำคัญต่าง
ที่จะสาวถึงตัวคนร้ายได้หลายอย่างแล้วนะครับ
อย่างเช่นปลอกกระสุนสามปลอก มีหัวกระสุนด้วยนะครับ
ไปเจอในจุดที่อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพที่เจอหลุมศพประมาณหนึ่งเมตร
ศพผู้หญิงพบว่าถูกยิงที่เบ้าตาหนึ่งนัด
แล้วก็มีการศัลยกรรมหน้าอกจมูกแล้วก็จัดฟันด้วย
มีสักริมฝีปากด้วยมีรอยสักตามร่างกายอีกห้าจุดนะฮะ
ขณะเดียวกันศพผู้ชายถูกยิงที่ศีรษะสองนัดที่หน้าอกอีกหนึ่งนัด
แล้วจุดที่พบ หลุมฝังศพเนี่ยห่างไปห้าสิบเมตรไปเจอจุดผสมปูน นะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์
ซิลิโคนที่หน้าอกของศพผู้หญิงนะครับ
เจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบแล้วนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุพยานสำคัญเลยนะฮะ
ที่จะสามารถตรวจสอบว่าเธอคือใครได้นะครับ
ถ้าไล่ไปถึงโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่ไปเสริมหน้าอกนะครับ
แล้วก็มีชิปที่จะตรวจสอบข้อมูลได้ด้วย
มีชิปแบบนี้จะขยายผลไปถึงสถานที่ที่เขารับทำให้ได้ด้วยนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญก็ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าสามารถตรวจสอบได้นะฮะ
ยืนยันรุ่นยี่ห้อวันผ่าตัดชื่อลูกค้า
ซึ่งตรงนี้สถานที่เขาทำให้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลหมด
ถ้าตำรวจประสานไปก็คงจะรู้ว่าเธอคือใคร
ขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่คาดว่า
ถ้าตรวจสอบจนรู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้คือใครเนี่ยนะฮะ
ไม่เกินสัปดาห์หน้าน่าจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
ที่มาเสริมหน้าอกแล้วมีซิลิโคนก้อนนี้เนี่ยนะ
หลังจากนั้นจะได้ขยายผลต่อว่าเออผู้ชายคือใคร

เราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยใช้เส้นทางที่เจอหลุมศพ
เวลากลับบ้านแต่หลังจากมีการเจอศพเนี่ย
ชาวบ้านนี่เขาก็ไม่กล้าใช้เส้นทางนี้แล้ว
โดยเฉพาะกลางคืนนะฮะเขาก็กลัวกัน นี่นะฮะ
แล้วก่อนที่จะเจอศพเคยเห็นรถกระบะสีดำสี่ประตูยกสูง
วิ่งเข้าออกตอนกลางคืนแต่ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นรถของคนร้ายหรือเปล่า
พอมีแบบว่ามีเห็นศพก็ไม่มีใครผ่านเลย

รถที่เราเห็นว่ามันแปลกเข้ามาเนี่ยคือมันเข้ามาแปลกยังไงบ้าง
ต่างถิ่นหรือว่าแบบว่ามันขับวนเวียนหลายรอบอะไรอย่างนี้

ก็แบบว่าขับผ่านขับมาจากตรงนี้เขาออกตรงนี้

นี่ล่าสุดนะฮะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขบอกว่า
ช่วงค่ำที่ผ่านมาชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ต่ออีกนะครับ
หลังจากเมื่อบ่ายเนี่ยไม่เจออะไรนะฮะ
แต่ช่วงค่ำที่ผ่านมา นำ เครื่องสแกน หาโลหะเนี่ยมาตรวจสอบรอบหลุมศพเลยนะฮะ
เพื่อหาพวกหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
คราบเลือดหรือว่าพวกกระสุนต่างนะฮะ
คือถ้าเจอเลือดเนี่ยก็ถือว่าจะไปพิสูจน์เรื่องของ ดี เอ็น เอ ได้ด้วยนะฮะ
ตามรายงานบอกเจออยู่สามจุดเป็นเป็นลักษณะสีคล้ายเลือดแต่จาง
ซึ่งไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าแต่ว่าก็เก็บตัวอย่างไปแล้ว